คะถึงว่าแม่บุ๋มของเราจะเจอเรื่องอกสั่นขวัญแขวน
แต่แม่บุ๋มก็ไม่ทิ้งภารกิจนี้ดิฉันชื่นชมค่ะ
เพราะว่านางบุกขึ้นไปเหนือเลยคุณผู้ชมนะคะเมื่อสองวันที่ผ่านมาค่ะ
ขึ้นเหนือเอาของไปช่วยเด็กนักเรียนนะคะไกลมาก
คือแม่บอกว่าไปถึงแม่ห้องศรคุณผู้ชมดูตามภาพคือ
นั่งรถไปประมาณสิบห้าชั่วโมงไปกลับสามสิบชั่วโมง
คือไกลมากนะคะนำของไปให้ทหารแล้วก็เด็กๆที่โรงเรียนตชดเก้าศูนย์ห้านั่นเองคุณผู้ชมนะคะ
ก็คราวนี้ได้ช่วยเหลือชาวเมียนมาร์ด้วยนะคะ
ที่เขาหลบหนีมาทางพรมแดนชายไทยนี่แหละคุณผู้ชมชายแดนไทยค่ะ จ้า
ส่วนเรื่องคดีความล่าสุดนะคะเกี่ยวกับเรื่องที่
ผู้ชายที่อ้างชื่อว่าแป๊ะเนี่ยบุกเข้ามาหา
คือตอนนี้พี่บุ๋มอัปเดตให้ฟังว่าก็ให้ตำรวจจัดการเองเลย
แต่ถ้าหากยังมาอีกพี่บุ๋มจะให้พี่ก๊อฟก๊อตอาทิตย์

แฟนเขาจัดการเองเลยนะคะ
สัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์มาเรื่องร้ายกลายเป็นดีเฉยคุณผู้ชมเพราะพี่บุ๋มบอกกับบันเทิงไทยรัฐเป็นที่แรกอีกแล้ว แจ๊ค เนี่ยพี่ก๊อตขอพี่ไปอยู่ด้วย ก็บอกเอาพี่จะแต่งงานอีกแล้วเหรอเ ปล่า ค่ะยังไงอะที่แรกนะเรา เคลมแล้วนะ เออ ฮะว่า ฮะเออ
เรียกว่าแต่งงานเลยเรียกว่าเดี๋ยวซื้อบ้านหลังใหม่แล้วก็พาไปอยู่ด้วยกัน
ผู้ชายจะซื้อบ้านหลังใหม่ให้

คือตำรวจก็ถามว่าจะเรียกมาที่สอนอบางเขน

แต่ข้อเก่าหาเนี่ยมันก็ได้แค่เข้ามาก่อกวน
ทางตำรวจก็ถามว่าจะไปเจอไหม

ก็คือสรุปให้ตำรวจเขาจัดการไปเลย

ที่ทำให้พี่ก๊อตเร่งเวลาที่จะได้อยู่ด้วยกัน
เอา เอาพี่บุ๋ม จะแต่งแล้วเหรอ? เอ อ
ไม่จะบอกว่าแต่งไม่ใช่
แต่พี่ก็ขอหาบ้านที่ได้อยู่ด้วยกันเลย
เพราะเขาบอกว่าบุ๋มอยู่อย่างนี้บุ๋มไม่ปลอดภัย

ใช่นะคะถ้าแต่งก็อย่าลืมบอกนะคะ
เพราะว่าพี่แจ๊กกะรีนเนี่ยเจอตั้งแต่สามีพี่อุ๋มคนแรกนะ

กำลังจริงใจอะ เอาปัจจุบันเอาปัจจุบัน